หวยใต้ดินย้ำนะครับผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายแน่นะฮะ ใช่ค่ะ
มีลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ท่านไปซื้อนะใบละแปดสิบบาท หาได้หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่
อันนี้ถูกต้องแน่นอนถูกปุ๊บขึ้นรางวัลกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สบายใจไม่มีปัญหา คือได้เงินแน่นอนอันนี้มั่นใจได้ถ้าคุณถูกนะ
หวยใต้ดินเนี่ยมีข่าวมาหลายที่ ล่าสุดเกิดขึ้นที่กำแพงเพชรนะครับ สุ่มเสี่ยงนะ
เพราะว่าเจ้ามือหวยใต้ดินงวดที่ผ่านมามีคนที่เขาซื้อเนี่ย
ถูกไปยี่สิบกว่าล้าน หายเลยฮะเพราะว่าเจ้ามือหวยใต้ดิน โอ้โห
เจ้านี้เนี่ยไม่เชื่ออ่าคือปกติเนี่ยตอนนี้เขามีแม่น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งเนี่ยเขาดังอยู่ในวงการเซียนหวยใต้ดิน
อ่าเขาใบ้เลขเก่งว่าอย่างนั้นใบ้เลขแม่น งวดไหนถูกทุกงวด
เจ้ามือหวยใต้ดินนี่บางคนบอกไม่รับ รับก็อั้นอั้นที่คืออะไรนะ
จ่ายครึ่ง อ่าน่ะใช่ไหมนั่นแหละสองเจ็ดเก้างวดที่ผ่านมาถูกนะฮะ
ถูกนะฮะเดี๋ยวไปดูช่วงที่เขาดีใจกันก่อนอ่าอ่า
คนนี้คือแม่น้ำหนึ่งเสื้อสีส้มใช่ไหม อ๋อตกใจ
นี่นี่ อ่านึกว่าคนที่กรี๊ดคนเสื้อส้มนี่นะ อ่านี่ฮะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีเราก็ถ่ายทอดสด
ใช่ค่ะ ค่ะ ทุกงวดนี่เห็นไหม คือเลขรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
สองเก้าสองเก้าเจ็ดสอง แต่ว่าหวยใต้ดินสองเจ็ดเก้าเขาก็ถูก ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเขากลับไปกลับมาอะไรของเขาเนี่ย อ๋อที่เหมือนเวลาเขาเล่นสามตัวบนกันใช่ไหมคะ
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยเขาให้เอาไว้ด้วยก้านทูบบูชาพ่อปู่พญานาค
สองเจ็ดเก้านะค่ะทีเนี้ยเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยคือบางเจ้าเนี่ย
อันนี้ตอนที่เขาใบ้อะไรของเขาเนี่ยท่านผู้ชมอย่าไปซื้ออย่าไปหานะครับ
ใต้ดินผิดกฎหมายนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าผิดกฎหมายจริงจริงนะคะ
แจ้งความอะไรไม่ได้ด้วยนะคะ คือตอนที่เขาใบ้เขาคงจะใบ้เลขเรื่องเขาเรื่อยเปื่อย
แต่คนเอาไปซื้อกันเองก็ได้ใช่ไหมเจ้ามือหวยใต้ดินบางเจ้าเนี่ย
เขาเห็นว่าถ้าแม่น้ำหนึ่งเขาบอกเลขมางวดไหนเนี่ย เขาปิดเขาไม่รับ
จะไม่รับเลขนั้น หรือรับเขาก็อั้นนะฮะ
แต่ที่กำแพงเพชรเจ้ามือหวยใต้ดินคนหนึ่งงวดที่ผ่านมา บอก รับ รับแบบไม่จำกัด
อาจจะแบบไม่เชื่อ คือเหมือนไม่เชื่อว่าแม่น้ำหนึ่งจะแม่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คิดว่าจะออกค่ะแต่บางคนเนี่ยผมไปถามบรรดาคอหวยเซียนหวยเนี่ยค่ะ
เขาบอกน่าจะมือใหม่ อ๋อ เจ้ามือหวยใต้ดินมือใหม่
เพิ่งจะเริ่มเดบิวต์เป็นเจ้ามือ เลยไม่รู้ว่าอย่าไปเล่นกับแม่น้ำหนึ่ง
ปรากฏว่าสลากออกมางวดที่ผ่านมามีคนที่เขาแทงกับลายนี้ถูกไปยี่สิบกว่าล้าน
แล้วทีนี้หนีหายเลยนะฮะหนีหายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
บรรดาพวกแทงไว้ลูกพงลูกโพยเขาบอกเจ้ามือหวยใต้ดิน
เจ้านี้เนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันสองคนนะผู้ชายชื่อใหม่ผู้หญิงชื่อป๊อป
ค่ะ มีลูกค้าเยอะแยะไปหมดนะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งมิถุนายนเนี่ย
ถูกกันไปยี่สิบกว่าล้าน จากเลขของแม่น้ำหนึ่ง แต่ ไม่ได้เงิน โอ้โห ค่ะ
นี่ฮะเขาตามมาที่บ้านกันอ๋อที่บ้านนี้มีป้ายเห็นไหม ระวังหมาดุ
นี่แต่เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้ว หลังจากลอตเตอรี่ออกวันเดียว ไม่อยู่ค่ะ
หนีหายเลยนะฮะลูกค้าที่เป็นพวกอะไรนะเดินโพยอะไรพวกนี้เนี่ย
โพยนี่เขาคืออะไรนะ คือโพยตัวเลขเหรอ เอออะไรพวกเนี้ยที่เขาจะส่งส่งมาให้กับเจ้ามือใช่ไหม
คุณก็ทำการบ้านมาคุณภาคภูมิคุณตอบได้คุณอย่าถามแต่ดิฉัน
คือเขาถูกดีดออกจากกรุ๊ปไลน์หมดเลย อ๋อไล่เตะออกจากกรุ๊ปเลยเหรอคะ?
แล้วก็หนีไปเลยนี่ฮะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลองไปดูครับ
บ้านพักของเขาเนี่ยอยู่ที่ตัวอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ค่ะ
ไม่เจอพยายามโทรไปหาตามเบอร์ที่เขามีอะไรให้ไว้เนี่ย
ก็ติดต่อไม่ได้ นี่ คุณภูริพัฒน์โทรไป
จึ้งเหมือนกันนะ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง นะฮะญาติบอกว่าทั้งสองคนนี้หนีไปตั้งแต่นู้นแหละ ค่ะ
คืนวันที่หนึ่งนั่นแหละที่หวยออกอะ อ๋อพอรู้ปุ๊บไปเลย สองทุ่มไปแล้ว
ตอนนี้ญาติยังติดต่อไม่ได้เลย ค่ะ
เขาเล่าอะไรให้คุณน้าฟังเขาออกจากบ้านไปนานหรือยังครับ วันนั้นแหละวันหวยออก วันหวย
ออกเลย เขาเล่าอะไรให้คุณน้าฟังไหม ไปไม่เคยบอกสักคำเลย
จริงเหรอ เด็กสมัยนี้ยังทำอะไรไม่น่าทำอยู่แล้ว อ๋อ
น้าครับแล้วเขาได้นี่ไหมน้ารู้ไหมว่าเขารับแทงหวยอะไรอย่างนี้
รู้ อืมก็ไปตั้งแต่ไม่ถึงประมาณสองทุ่มหน่อยมากนั่นแหละประมาณสองทุ่ม เออเขาทำไม
ตรงนี้หนูไม่รู้เพราะหนูตัวหนูเองหนูไม่เล่นหวยใต้ดินอยู่แล้ว
หนูไม่ค่อยเล่นหวยใต้ดินอยู่แล้วนานทีจะแทงอะไรอย่างนี้
อืมรู้ไหมอ่ายังไงต่อถ้าไม่ใช่ถ้าเอาข้อมูลจากหนูไม่มีจริงจริง
ไม่ใช่ว่าหนูจะปิดบังนะแต่หนูไม่มีจริงเพราะหนูไม่เคยยุ่งกันเลยไง
อ๋อไม่เคยยุ่งกันใช่พวกหนูไม่ไม่เอากันพูดตามภาษาชาวบ้านคือไม่
ไม่ลงกันอะพี่พี่น้องไม่ค่อยคุยกันประมาณนั้น ทะเลาะกันก็ไม่ได้ทะเลาะใช่ไหม
ไม่ได้ทะเลาะรุนแรงอะไรแต่แค่แค่เหมือน
มืนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามภาษาพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาหายไปตั้งแต่วันที่หวยออก
นั่นแหละมั้งคะเห็นเขาคุยกันนะอันนี้เรื่องทั้งหมดนี้หนูก็ได้ยินจากที่เขาคุยกัน
ไม่ได้ว่าได้ว่ารู้เองด้วยว่ายังไงบ้างอะ
ก็ได้ยินแค่ว่าเจ้าไม่อยู่แล้วแค่นั้นเอง
นี่ฮะญาติญาติเขาก็ไม่รู้เรื่อง

บอกโอ้ยสามีภรรยาคู่นี้ต่อให้เป็นญาติกันก็รับแทงหวยใต้ดิน

ก็ทำอะไรกันก็ไม่รู้ไปถามคนเดินโพยก็ได้อะไรพวกนี้นะฮะก็
เนี่ยแต่ละคนก็บอกก็ไม่รู้

ค่ะ

แน่หนีไปแล้วเอาเลยเพิ่งรู้รู้แล้วก็มาเห็นเขาขายทำกันอะ จ้ะ ก็เขาว่าเขาหายไปตั้งแต่กลางคืนนี่น่ะ
ปกติได้สูงสิงอะไรกับเขาไหม?
คุยได้อะไร ยุ่งเลยเพราะว่ารู้จักแต่ว่าไม่เคยคุยกัน

เขาบอกเขาก็ไม่เคยซื้อไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรเหมือนกันนะครับ
ส่วนพวกเดินพงเดินโพยที่อยู่ที่อื่นก็หนีหายไปเหมือนกัน
แต่ข่าวนี้คือมันเคยมีเกิดขึ้นมาหลายที่นะครับ
พอเกิดขึ้นที่นี่อีกเนี่ยในแง่ของกฎหมาย
ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยติดตามข่าวสารเรื่องประมาณนี้ทราบดีอยู่แล้ว

พันตำรวจเอกพานุวัฒน์ภูจอมเพชรภูมิกับการสพพรานกระต่ายก็บอกกับเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้ามือหวยใต้ดินรายนี้ที่หนี
ที่เขาแทงถูกกันไปเนี่ยแล้วไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ย
ทราบว่าเป็นการแทงพนันหวยใต้ดินผิดกฎหมายผ่านทางออนไลน์
คนเดินโพยส่วนใหญ่ไม่ใช่คนในพื้นที่ลักษณะก็ส่งกันทางไลน์ทางออนไลน์นั่นแหละค่ะ
ออนไลน์ที่ว่าก็คือทางแอปพลิเคชันที่มันออนไลน์
เคาะประตูบ้านนั่งจดเลขอะไรอย่างนั้นคือเขาก็ส่งต่อกันทางไลน์ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนเหมือนกัน ค่ะ
เข้าใจว่าคงจะไม่รู้กิตติศัพท์ของแม่น้ำหนึ่ง
ไม่รู้จักแม่น้ำหนึ่งซะแล้ว ก็เลยไปรับเลขดังนะฮะทีเนี้ยพอถูกยี่สิบกว่าล้านไม่มีเงินจ่าย
ค่ะ ก็เลยไปเลยนะครับ ตำรวจบอกว่าเอาถ้าอยากจะให้สืบหาเจ้ามือหวยใต้ดินรายนี้ที่ไม่จ่ายเงิน
อาจจะบอกว่าช่อโกงโกงเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนที่แทงหรือคนที่เดินโพยก็มาแจ้งความได้ ค่ะ
ค่ะแต่ แต่ เออ ไม่มีปัญหา แต่ก็โดนด้วย เนื่องจากเป็นการลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมาย
ค่ะ อ้าวที่เหลือก็ ลองชั่งน้ำหนักดู ว่ากันตามวารกรรมตามสบาย ใช่
คือจริงแล้วเนี่ยหวยใต้ดินเนี่ยมันแจ้งความก็ลำบากเป็นคดีความลำบากค่ะ
เพราะว่าคนเล่นคนแทงคนเดินคือผิดหมดเลยผิดทั้งกระบวนการ
แล้วจริงผิดมากกว่าเจ้ามืออีกนะถ้าดูตามข้อกฎหมาย รัฐบาลเนี่ยชัวร์ที่สุด